เมาส์กันว่าดีเจรุ่นใหญ่จะหนีตามกันไปนะคะ
แต่ไม่ใช่ว่าดีเจหญิงดีเจชายแบบนั้น
หนีตามกันไปในที่ที่เขาบอกว่าจะย้ายค่าย
ทุกวันนี้เอาจริงพี่แจ๊คลี่ยังแยกไม่ออกเลย
คือเห็นคู่นี้ก็เป็นโลโก้กันอยู่แล้วนะคะ

มีปัญหาเรื่องความรักอะไรก็ต้องปรึกษาพี่เขา
พี่อ้อยบอกว่าเออเนี่ยไม่ใช่แค่คนธรรมดานะคุณที่มาปรึกษาเรื่องหัวใจ
ดาราเซเลปเองก็มีเยอะเหมือนกัน
คือเห็นหน้าสองพี่ เนี่ยก็ต้องเอา เรื่องมาปรึกษานะคะ ล้วงใหญ่ ค่ะ
ประเภทเศร้าเฮิร์ตหนักแต่บอกใครไม่ได้มีอีกเพียบค่ะ

เขาเอาของมาแจก พี่ฉอดเองก็ยังทำงานบริษัทเชนสองห้าหก
ซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังเป็นบริษัทในเครืออยู่ดี
เพราะฉะนั้นก็ยังต้องทำงานอยู่ด้วยกันอยู่แล้วค่ะโดยปกติ
ไปตอบปัญหาให้กับน้องเด็กมัธยมนะคะ
จริงแล้วความรักเป็นปัญหาของคนทุกวัย
จะเป็นวัยไหนก็ตามทีความรักมันเป็นจุดอ่อน
ดาราก็เยอะเอาจริงนะแต่เพียงแต่พี่ก็ยังเป็นคนที่ต้องฟัง
เป็นคนฟังอย่างดีแล้วพี่ยอมรับว่าเวลาเป็นคนดัง

เวลาเราเสียใจเราหนีไปพังที่ไหนก็ได้
แต่คนเป็นดาราเสียใจแทบตาย

พี่ก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยเราฟังกัน
เราคุยกันต่อให้ไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมด

ดีมากเลย อะ เรื่อง เศร้าแค่เล่ามันจะเบาลงนะคะก็เป็น กำลังใจทุกคนด้วยละกันนะคะ ถูกใจ อะ ชอบ มากเลย อืม